มาอีกหนึ่งเรื่องระหว่างเรื่องรถโดยสารทั่วไปกับเรื่องของอูเบอร์นี่จบยากเหมือนกัน
คือที่ทางเหนือเชียงใหม่เขาล่อซื้อมาเลยนะเข้าไปที่กรมขนส่งให้จับเลย
ล่าสุดครับหนุ่มสุพรรณคนหนึ่งเขาถูกหนุ่มคนขับรถเขาเรียกว่ารถแดงนะฮะ
ถ่ายรูปเขาเนี่ยไปแจ้งความบอกว่าเขาเป็นอูเบอร์แต่เขายืนยันคุณผู้ชมเขาไม่ได้เป็นแค่ขับรถไปส่งเพื่อนเท่านั้นเอง
โอ้โหเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็แชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียเลยนะคะ
ตอนนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะฮะมันเป็นความคือรถรถโดยสารทั่วไปก็กลัวว่าอูเบอร์จะไปแย่ง ค่ะ
แล้วอูเบอร์เขาก็บอกว่าเขาก็อยากทำอะ
คุณนึกดูสิประเทศไทยมาถึงจุดที่ต้องล่อซื้ออูเบอร์
ปกติเคยได้ยินล่อซื้อยาเสพติดล่อซื้อพวกการขายบริการคราวนี้ต้องมาอูเบอร์แล้ว
มันต้องขนาดนี้แล้วใช่ไหมใช่ไหมฮะ
หนุ่มสุพรรณรายหนึ่งเขาตั้งกระทู้เลยครับไปขอถามความเห็นใจ
หลังจากที่ไปเที่ยวเชียงใหม่กับครอบครัวแล้วก็ไปแวะส่งเพื่อนชาวต่างชาตินะครับ
เป็นเพื่อนนะฮะแต่ถูกคนขับรถแดงเนี่ยแอบไปถ่ายภาพ
ไปฟ้องขนส่งจังหวัดบอกว่ามีพฤติกรรมคล้ายรถอูเบอร์
ทำให้มีการส่งจดหมายไปที่บ้านที่สุพรรณบุรีให้ตัวเขาเองเนี่ยไปรายงานตัวแล้วก็ไปเสียค่าปรับที่เชียงใหม่

คือเขาบอกอย่างนี้ค่ะบอกว่าโดนหาว่าเป็นอูเบอร์แบบนี้แล้วใครจะรับผิดชอบค่าใช้จ่าย
ผมครับ เมืองเชียงใหม่ผมไปเที่ยวก็หลายครั้งเพราะว่ามีที่เที่ยวเยอะบรรยากาศดีแต่ครั้งนี้ไม่ประทับใจเลย
คือเขาเล่าให้ฟังบอกว่าผมและครอบครัวอยู่ที่สุพรรณนะไปเที่ยวเชียงใหม่
นัดเพื่อนชาวต่างประเทศให้พบกันที่เชียงใหม่
พอเจอกันเสร็จปั๊บเนี่ยเพื่อนชาวต่างประเทศก็บอกว่าฉันอยากอยู่เที่ยวต่อ
ผมและครอบครัวก็เลยต้องกลับสุพรรณเพื่อจะไปส่งเพื่อเอ่อ

ทีนี้ก็เลยไปส่งเพื่อนชาวต่างประเทศคือให้เขาไปต่อรถสาธารณะแล้วก็แยกย้ายกัน
แต่หลังจากนั้นผ่างเลยคุณทัศนัย ได้รับจดหมายจากขนส่งเชียงใหม่มาที่บ้านที่สุพรรณบอกว่าผมใช้รถผิดประเภท ให้ไปจ่ายค่าปรับและได้ทำการอายัดรถของผมไว้แล้ว อืม
ถูกต้องเจ้าตัวเนี่ยบ่นโอดครัวบอกว่าเขาไม่ใช่คนขับอูเบอร์ครับแล้วก็อยู่ที่สุพรรณบุรี
แต่ต้องไปรายงานตัวถึงเชียงใหม่คงจะไปไม่ไหวหรอก
ทำยังไงล่ะขับรถไปเองเหรอแล้วค่าน้ำมันล่ะ
นะฮะใครรับผิดชอบค่าน้ำมันแน่นอนว่าเรื่องนี้เกิดเสียงวิจารณ์กันมากมายในโลกออนไลน์นะครับค่ะ
ล่าสุดครับนายชาญชัยกีฬาแปลงขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ก็ชี้แจง
บอกว่าหากเจ้าของรถอยู่ต่างจังหวัดต้องเสียเวลาเดินทางไกล
ก็ไม่ต้องนำรถมาชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ก็ได้
แต่ว่าขอให้โทรศัพท์หรือทำเป็นหนังสือลายลักษณอักษร

ทางเจ้าหน้าที่ขนส่งพร้อมที่จะน้อมรับฟัง
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการออกหนังสือทำนองนี้ไปยังเจ้าของรถเก่งหลายสิบคัน
เนื่องจากว่าผู้ประกอบการรถรับจ้างตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ย

เนื่องจากว่าได้รับความเดือดร้อนจากรถอูเบอร์ที่เข้าไปแย่งผู้โดยสาร
ซึ่งหากเจ้าของรถชี้แจงได้ว่าไม่ใช่รถที่ไปร่วมเป็นอูเบอร์
ทางเจ้าหน้าที่ก็จะบันทึกไว้เท่านั้นเองนะฮะ

ในกรณีหลายรายนะครับที่ที่มีหนังสือไปแล้วเขาก็มาพบกับเจ้าหน้าที่
เขาบอกว่ามาไปรับญาติพี่น้องอะไรต่างแล้วนะ
ทางขนส่งเราก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
เราก็ บันทึกเป็นหลักฐานแล้วก็ปล่อยไปก็ถือว่าไม่ไม่ผิดนะครับ
เพราะฉะนั้นการที่เราทำผิดไม่ผิดเนี่ยเราจะย่อมรู้อยู่แก่ใจนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องขอเรียนว่าในส่วนของลายที่ว่าอยู่ที่ไกลนะครับ
ผมว่าโทรศัพท์มาคุยกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับ
ว่า ข้อมูลมันเป็นยังไงอะไรต่างนานา
เจ้าหน้าที่เขาจะสามารถบันทึกไว้เป็นหลักฐานอย่างที่ผมบอกนะฮะ เอ่อ
ถ้าท่านเป็นเจ้าของรถท่านอาจจะใช้สมาร์ทโฟนของท่านนะคุยกันให้เห็นหน้าซะหน่อยนะครับเนี่ย
โชว์บัตรประชาชนที่ท่านมีอยู่เนี่ยเป็นรถของท่านจริง
แล้วท่านก็ไม่ได้มาวิ่งนี้มามา
วิ่งที่นี่นะฮะทราบว่าเห็นว่าแบบให้ให้พี่น้องไปรับเพื่อนรับอะไร

เจ้าหน้าที่ก็คงไม่มีใครจะไปปรับท่านนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เรียนให้ทราบตอนนี้สบายใจได้
แต่ว่าท่านจะต้องเป็นผู้ให้ข้อมูลที่แท้จริงกับเจ้าหน้าที่
แค่นี้ก็ ก็เป็นเรื่องที่ที่เจ้าหน้าที่ต้องการข้อมูลข้อเท็จจริงแค่นี้เองครับ จริงๆแล้วตรวจสอบยากเหมือนกันนะ สมมติคุณขับรถไปเที่ยวคุณไปส่งเพื่อนเนี่ยโดน ถ่ายรูปว่าคุณเป็น Uber อย่างเงี้ย มันก็หนักใจแต่ว่าย้ำว่าเราสามารถชี้แจงได้ เข้าไป ชี้แจงก็ได้โทรไปก็ได้หรือว่าทำเอกสารเข้าไปชี้แจงก็ได้ ว่าคุณไม่ใช่ Uber อืมค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อืม
เรื่องนี้เนี่ยก็มีข่าวออกมาช่วงวันสองวันนี้บอกว่ากรมการขนส่งทางบกบอกว่าแท็กซี่เนี่ยปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มีการแชร์ข่าวกันในโลกออนไลน์บอกว่าอธิบดีขนส่งเนี่ย ครับ
ทดลองเรียกไป ยี่สิบสาม คัน ปรากฏว่าปฏิเสธ ยี่สิบเอ็ด คัน
แต่ว่าข่าวนี้คือเป็นข่าวนานแล้ว

แต่ก็อย่างไรก็ตามเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกัน ดังนั้นคุณผู้ชม
ใช้บริการแท็กซี่สะท้อนมาหน่อย ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีก็ได้ หรือว่าผ่านในคอมเมนต์ในไลน์ก็ได้ว่าเคยเจอเหตุการณ์ที่เรียกแท็กซี่แล้วไม่รับหรือว่าปฏิเสธเนี่ยบ่อยแค่ไหนเจอ กี่ครั้ง หรือใครที่เจอแท็กซี่น่ารักน่ารักก็บอกค่ะอืม